ให้ผู้ป่วยในเครือข่ายของโรงพยาบาลเป็นการลดความเสี่ยงด้วยเพราะว่าบางคนพอเอ๊ะมีความเสี่ยงนะแต่ไม่แน่ใจว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่าอยากจะไปโรงพยาบาลเนี่ย
แต่ทีนี้ถ้าโบกรถไปเองมันกลายเป็นความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นนะ

ใช่เขาก็เลยบอกว่ารถแท็กซี่คันไหนที่อยากจะลงทะเบียนมาลงทะเบียนได้นะคะ
ตอนนี้มีร่วมโครงการแล้วประมาณสี่คัน
คือไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ
คุณบุคคลุมคาสมบัติพวายแก้อดีต
โครงการแท็กซี่รับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยรถดัดแปลงพิเศษของโรงพยาบาลราชวิถี
และลดความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นในรถสาธารณะ
ที่โรงพยาบาลราชวิถีทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่สองแล้ว

เป็นรถแท็กซี่ที่เรามีการเตรียมการให้
มีการแบ่งเป็นสองส่วนของระหว่างคนขับกับผู้โดยสารนะครับ

ในผู้ขับนั้นเนี่ยนะครับเขาจะมีความปลอดภัย

ผมเองก็ไปเทสกับเขานะครับทุกครั้งตั้งแต่ครั้งแรก
ก็หมายความว่าผมเอาทูบจุดอยู่ข้างหลังนะครับ
จุดทูบเนี่ย กลิ่นทูบยังไม่ข้ามไปหาคนขับรถเลย นะครับ
แล้วก็ให้เขาขับวิ่งไม่เกิน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ต้องบอกว่าก็ไม่มีปัญหาทูบอะไรก็ไม่เคยข้ามไป
ผมนั่งอยู่ข้างหลังคนขับรถข้างหน้าเขาไม่มีกลิ่นข้ามไปเลย
ทั้งสี่คันนั้นนายแพทย์ไพโรจน์อธิบายเพิ่มเติมว่า
เมื่อมีการส่งเคสผู้ป่วยเข้ามาในระบบ
คันไหนที่ว่างหรือเสร็จภารกิจก็จะรับข้อมูล
และเตรียมความพร้อมเพื่อไปส่งผู้ป่วยตามฮอสพิเทลหรือโรงพยาบาล
ส่วนเรื่องความเสี่ยงที่หลายคนตั้งข้อสงสัย
ย้ำว่าผู้ป่วยที่จะใช้บริการแท็กซี่
จะเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหนักและสามารถดูแลตัวเองได้
หลังจากรับส่งผู้ป่วยเรียบร้อย
แท็กซี่ในโครงการก็จะกลับเข้ามาที่โรงพยาบาล
เพื่อทำความสะอาดรถด้วยอุปกรณ์ฆ่าเชื้อที่จัดเตรียมไว้
จากนั้นก็จะอบรถด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นเวลา สิบ นาที
ก่อนจะส่งไปวิ่งรับส่งผู้ป่วยรายต่อไป
หลังจากที่แท็กซี่ได้ให้บริการรับส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเสร็จ

อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแท็กซี่คันนี้นะคะก็วิ่งรับส่งผู้ป่วยเสร็จแล้ว
ก็จะมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อที่รถนะคะ
หลังจากที่ ส่งผู้ป่วยเสร็จฆ่าเชื้อเสร็จค่ะ
ก็จะมีการส่งงานให้กับทางรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์

เพื่อที่จะรับทราบว่าวันนี้ได้ปฏิบัติงานภารกิจเสร็จสิ้นแล้วค่ะ

ด้วยการออกแบบและการคิดค้นทดสอบของผู้เชี่ยวชาญ
จึงทำให้ระบบการป้องกันทั้งการสัมผัสอากาศมีความปลอดภัย
ปกติปกติแต่เราไม่ได้ลงไปช่วยเขายกช่วยอะไร
ไม่ได้ไปพูดคุยอะไรคือ ส่งอย่างเดียว
เวลาวิ่งข้างหลังจะเปิดประตูเปิดกระจกหมดเลย
ลมมันจะดูด เอาความร้อนคือระบาย
ฆ่าเชื้อไปก่อนเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะได้ไหม
ถามมาได้ถ้าไม่ได้ผมป่านนี้ผมติดแล้ว
แท็กซี่รับส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้าของโรงพยาบาลราชวิถี
จะยังให้บริการไปจนกว่าสถานการณ์แพร่ระบาดจะคลี่คลาย
แม้วันนี้การแพร่ระบาดของประเทศไทยจะยังไม่มีทีท่าลดลง
แต่หากทุกภาคส่วนร่วมมือร่วมใจ
ผสานพลังโดยไม่ต้องรอให้รัฐมาช่วย
ให้คนไทยกลับมายืนด้วยความเข้มแข็งอีกครั้ง
แท็กซี่จิตอาสาทั้งสี่คันก็ยังจะให้บริการ
ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
หน่วยประสานงานแท็กซี่โควิด สิบเก้า โรงพยาบาลราชวิถี
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน